มาสารต่อความสุขช่วงปีใหม่กันนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวหัวหิน
เรามีทางเลือกใหม่ในการเดินทาง

ถูกต้องวันพรุ่งนี้หนึ่งมกราคมนะคะ
เราจะได้นั่งเรือเฟอรี่ข้ามอ่าวไทย
พัทยาไปหัวหินฟรีแล้วนะคะ
ใช้เวลาประมาณเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น

ได้ร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ

ท่าที่ใช้ขึ้นเรือเฟอรี่ข้ามอ่าวไทย

ไปยังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ลงไปท่าเรือข้ามไปเกาะล้าน แล้วไปยังท่าสี่ก็จะเห็นป้ายบอก
ค่ะ Royal Passenger Liner ได้รับสัมปทานสำหรับการเดินเรือเส้นทางนี้
โอโถงกว้างขวางมีสองชั้นให้เลือกนั่ง
จะรับส่งได้ครั้งละ สามร้อยยี่สิบ คน

โดยการเดินทางครั้งนี้จะใช้ระยะเวลาราว สอง ชั่วโมง
กับระยะทาง หกสิบเอ็ด ไมล์ทะเลหรือ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร
จะทำให้การท่องเที่ยวหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าเส้นทางเราตอนนี้เชื่อมพัทยาหัวหิน
หัวหินพัทยาเราก็จะสามารถทำให้
เส้นทาง ท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย

ก็คือว่า แขกนั่งเครื่องบินมาที่กรุงเทพ
ลงเที่ยวพัทยาเที่ยวพัทยาเสร็จก็ข้ามอ่าวมาที่หัวหิน
ซึ่งหัวหินก็มีทรัพยากรท่องเที่ยว
มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ
อธิบดีกรมเจ้าท่าระบุว่าระหว่างนี้

เพื่อปรับปรุงให้การเดินเรือเป็นไปอย่างราบรื่น

แล้วก็ความคุ้นเคยกับร่องน้ำ
ซึ่งกัปตันเดี๋ยวก็จะทำความเคย
ซึ่งเชื่อว่าในช่วงการทดสอบ
หรือการทดลองเดินเรือในช่วง สิบห้า วันนี้
ก็จะเกิดความชำนาญในเรื่องของเส้นทาง

ก็จะเป็นเที่ยวปฐมเริกสำหรับประชาชนทั่วไป

และหลังจากนั้นจะคิดค่าบริการ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนต่อเที่ยว
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน